เปิดต้นคริสต์มาสแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ
ก็เป็นโครงการดีๆ ที่จะมาช่วยช่วยโลกของเราให้ลดการใช้พลาสติกหรือว่า
ให้ความรู้ในการใช้พลาสติกอย่างถูกวิธีแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่
เพื่อให้โลกของเราไม่ไม่ได้เกิดขยะล้นโลกหรือว่าโลกร้อนนั่น
ซึ่งตรงตัวมีเสื้อพี่เจ ด้วย ยังไงบ้างคะ จะเห็นเหรอ ใช่ ครับ ก็เป็น
เป็นตัวนี้แหละครับผมที่ผมออกแบบ
ออกแบบนี้เราก็นำมาจำหน่ายแล้วก็ไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อจะนำ

ก็ก็คือตัวรูปนาฬิกาทรายอะครับผมก็ผม
ตั้งใจไว้ว่าเหมือนกับการที่โลกเราปัจจุบันเราทิ้งขยะอยู่
แล้วถ้าเกิดเรานำไปใช้ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าถูกทางเนี่ย
ขยะพวกนี้เนี่ยก็จะกลายมาเป็นทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของที่มีค่าได้ครับ

ก็ยังไงก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะครับ
ก็สามารถซื้อได้ที่เพจนะครับ
ก็ได้ที่สยาม ค่ะแล้วก็ชวนมาดูต้นคริสต์มาสนี่เลย นี่ก็ เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ สยามเซ็นเตอร์กับสยามดิสใช่ไหม ข้างนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสที่ทำมาจากกล่องซีดีที่เรียกว่าของที่เราไม่ใช้กันแล้ว ค่ะ
ครับแล้วก็มาสร้างคุณค่าให้ให้เกิดคุณค่าที่มากยิ่งขึ้นครับ อืมค่ะอะ เจมส์จิ grand opening นะคะแล้วไง หลายคนบอกว่าเปิดตัวน้องอะพูดอะพี่เจ ขา ล่าสุดgrand grand opening ไปเนาะ
ประสงค์หรือว่าเป็นความต้องการที่ที่จะให้ใครรู้แค่นั้นเอง
เขาเปิดวาร์ปมาเขาก็โดนแบบ

ก็มีทั้งสนับสนุนแล้วก็มีมีที่ไม่เห็นด้วย
ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า คือ ใจจริงอะครับที่ที่ผมออกมาบอกเนี่ย
คือด้วยด้วยความที่ ผม ผมอยากจะ คือผมอยากจะให้เกียรตินะครับ ให้
เกียรติด้วยตัวผมเองด้วยตัวคนที่ผมคุยด้วย
แล้วก็ให้เกียรติทุกคนด้วยที่ที่ไม่ได้โกหกหรือว่าไม่ได้อะไร

ว่าคือถ้าเกิดว่า เรา
เวลามามันมันอาจจะมีมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีกว่านี้ก็ได้
ผมก็เลยตั้งใจไว้ว่าผมอยากจะให้เกียรติทุกคนจริงๆ

จริงกระแสมันหนักถึงขั้นว่าตัวโฟมอะ
อันนี้ที่กระแสมานะตัวโฟมอะ
ทำเป็นคนปล่อยรูปออกมาเองเปิดวาร์ปเองอะไรเอง
คือผมว่าไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเองหรอก ใช่ เออ
จริงแล้วก็อาจจะเป็นเป็นคนที่ไม่หวังดี
หรือว่าอะไรที่ที่เขา ลงมา
แล้วก็แล้วก็ให้ทุกคนอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกัน

ที่หนักกว่ามันมีบอกว่าแบบว่าอยู่ด้วยกันด้วย มีคนจากเก็บภาพฟิตเนส อ่า ไม่ได้อยู่ด้วยกัน

สิ่งที่ฟิตเนสเนี่ยก็ไม่ใช่คอนโด

อนเลย ลองขึ้นไปดูได้ครับ เออน้องให้กำลัง เครียดไหมอะคะกับกับ ตัวเองเครียดไหมส่วนตัวเราอะ เป็นคอนโดส่วนตัว เออ จริงๆแล้วก็ก็มีกังวลบ้างนะครับ

ในความในความในความเป็น

คือสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ณวันนี้นะครับผมอาจจะแบบ
ระยะเวลามันมันผ่านไปนานแล้วใน
แล้วก็ที่ผ่านมาผมอาจจะเคยทำอะไรที่
ไม่ดีไว้บ้างหรือว่าหรือว่าไม่ค่อยดีบ้าง
แต่ ตั้งแต่หลังๆมา

จริงแล้วเนี่ยมันเป็นงานงานแต่ง
งานแต่งมันก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นพิธีในช่วงแรกๆ

อธิบายแทนเขาหน่อยว่าเออเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก อ่า
ซะแย่เลยนะเมื่อกี้

จริงในคลิปทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นงานพิธีตอนเช้า
จะมี after party กันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
แต่ว่าคนที่ที่เขา แต่ว่าคนที่เขาเอามาลงเนี่ยก็อาจจะแบบ
ภาพมันออกมาปุ๊บมันมีคนบอกว่าเนี่ยไม่เหมาะสมกับแตงเลยอย่างเงี้ยเรา รู้สึกยังไง แบบเขาแบบ ไปตีความคลิปนั้นแล้วก็ตีความว่า น้อง ไม่เหมาะสม กับเรา เขา กระทืบ ซะ ละเอียดแหลกลานแล้ว ไม่รู้แล้วค่ะ ฉันไปก่อนแล้วค่ะผมว่า อ่า มัน
ทั้งหมดของผมไม่ใช่แม่
เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผมเองหรือว่าคนอื่นนะครับ
เขาก็มีช่วงช่วงชีวิตที่ปกติเวลาไปกับเพื่อนไปอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในในชีวิตประจำวันเนี่ยผมรับประกันว่า

จริงๆเจมส์ได้ปรึกษาผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ให้คำแนะนำว่าไงบ้างไหม
ก็ ไปแล้ว ก็ไม่ไม่ก็ไม่ค่อยอะไรมาก ค่ะ อ้าว พูดถึงเพื่อนหน่อย เออค่ะ ใช่มันจะไปแล้ว อาจารย์ เห็น แก๊งอะไอ้แก๊ง อ่าผมว่าจริงๆ
ผมอะณตอน
ครับผมก็ตั้งใจทำทำงานให้ดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ก็เลย เรื่องเรื่องของความสัมพันธ์

ใจผม พูดถึงเพื่อนบ้างอะปิด
ซวไปเรื่อยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนนี่แหละ
ทำให้เราต้องเปิดอะไรเงี้ย ก็ไม่ก็ไม่ได้ถึง

ผมคือผม ตัดสินใจเอง อ๋อเออว่าว่า

เรื่องของพี่เกดีกว่า อย่าให้โอ้ยอย่าให้ อย่าให้คน อื่นผมหลอนครับ อ่าค่ะเอ้ย สิ แต่แต่เราแต่เราก็ไม่โกรธใช่ ไหม เจไม่ โกรธ ไม่ โกรธเพื่อน เนาะ เขาแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่โกรธหรอกครับคือก็รู้แหละว่า
จริงๆอะเขาเขาก็พูดเล่นๆผมก็รู้ว่าเขาพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเขาหรอก เขาก็เป็นมันก็เป็นแซวเล่นๆกันครับ อ๋อ

อยากจะพูดอย่างนั้นเลยครับ มันเป็นแค่เรื่องของชีวิตผมที่ที่ผมลงมา
แล้วก็อยากจะไม่มีอะไรปิดบังกับทุกคน เท่านั้นเองครับ
ผมอยากจะเดินทำงานอย่างอย่างสบายใจแล้วก็เต็มที่
แล้วก็ผมก็อยากจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกคนแบบนี้แหละ
เหมือน เดิม เพราะว่า ผมว่ามันก็เป็นแค่เป็นแค่ชีวิตหนึ่งเท่านั้นเอง อืม แฟนคลับ ก็รัก จีได้ เหมือนเดิม ไหมคะแฟน น้อยน้อยใจ ไหมอะคะ กลัวแฟนน่าจะมีเรื่องดีๆอะไรเงี้ยแต่ครั้งหน้ามันมามีเรื่องให้เรามาไม่สบายใจหนักใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกครับ ผมว่ามันเป็นสัจธรรม
แล้วครับ ผมว่าถ้าเกิดเราเราอยู่ตรงนี้แล้วเราเรารู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอย่างน้อยเราก็ต้อง
แฟนคลับก็รักเหมือนเดิมเนาะรักได้กันเหมือนเดิมเจอได้เหมือนเดิม